เหนือจากบุรีรำแล้วก็ต้องเชียร์วอเล็กบอลหญิงกันด้วยนะครับ

ซึ่งนักตบสาวไทยในชุดนี้ครับเล่นสนามแรกที่รัสเซีย
จะเจอกับทางเนเทอร์แลนด์ทีมอันดับแปดของโลก
โมงครึ่งนะครับตามเวลาไทยทางโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุล
พาลูกทีมฝึกซ้อมแล้วก็บอกว่าชุดนี้เป็นทีมชุดผสมสภาพร่างกายถือว่าสมบูรณ์
ทุกคนพร้อมในการลงสนามแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานนะครับให้ดีที่สุด
และมองนะครับไปแต่ละเกมเกมต่อเกมมากกว่าไม่ได้มองข้ามช็อต
ในการชิงชนะเลิศของอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ที่จังหวัดนครปฐมครับ
เริ่มสนามชนะมาเลเซียไป สาม เซตรวดนะครับ ยี่สิบห้า แปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า
เกมต่อไปจะพบกับออสเตรเลียวันนี้เวลาสี่โมงเย็นครับ